มีเหตุไฟไหม้แคมป์คนงานที่อำเภอสารพีจังหวัดเชียงใหม่
พอดับไฟได้มีผู้เสียชีวิต
โอ้โหไหม้ดำเป็นต่อตะโกเลยเป็นผู้ชายอายุ๕๔
เพื่อนคนงานบอกว่าก่อนที่จะเห็นผู้เสียชีวิตไปเสียชีวิตอยู่ในกองเพลิงเนี่ยนะ
เขานั่งใส่เกงในตัวเดียวแล้วอยู่ดีก็เดินไปในกองไฟ
เหมือนกับตั้งใจจะฆ่าตัวตาย เดินเข้าไปเองเลยเหรอ
อันนี้เพื่อนคนงานบอกแต่ว่าทางครอบครัวของผู้เสียชีวิตบอกว่า
ไม่น่าจะใช่การฆ่าตัวตายน่าจะเป็นลักษณะที่ว่าเสียได้ของอะเป็นคนหวงของ
แล้วก็ไฟไหม้แคมป์คนงานเป็นบ้านพักคนงานเหมือนกับจะเข้าไปเอาของของตัวเอง
แล้วหนีออกมาไม่ทันแล้วก็ถูกไฟไหม้จนเสียชีวิตโอ้โห
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นช่วงดึกเมื่อวานนะคะ
ตำรวจสพสารพีจังหวัดเชียงใหม่ได้รับแจ้งว่าเนี่ยค่ะ
มีไฟไหม้แคมป์คนงานที่ถนนเรียบทางรถไฟ
ตำบลหนองพึ่งอำเภอสารพี ก็พอดับไฟได้ก็ไปตรวจสอบนะคะ
ก็ไหม้ไปสามห้องพักใช้เวลายี่สิบนาทีควบคุมเพลิง
พอเพลิงสงบเคลียร์พื้นที่มีศพอยู่ศพหนึ่ง
อยู่คากองเพลิงเลยดำเป็นต่อตะโกนนะคะ
ผู้เสียชีวิตชื่อว่าในทรัพย์เชื้อหม่นอายุห้าสิบสี่ปี
ก็คือนอนเสียชีวิตอยู่หลังห้องพักสภาพเปลื่อย
แล้วก็มีซากประหลักหักพังทับร่างอยู่อะค่ะ
ทีมข่าวก็เลยลงพื้นที่ไปที่จุดเกิดเหตุ
เป็นห้องพักสามห้องอยู่ติดกันไฟไหม้หมดเลย
รถจักรยานยนต์ของในทรัพย์ผู้เสียชีวิตก็จอดอยู่หน้าห้อง
นี่คันนี้นะคะก็เหลือแต่ซากอะ
ก็เลยไปคุยกับนายสายชนสำรานสุข
นางสาวปรางทิพย์สองสามีพระยาที่เขารอดจากเหตุการณ์นี้
เขาเล่าให้ฟังว่าเขาอยู่ห้องที่สาม
ห้องต้นเพลิงคือห้องแรกก็คือห้องของผู้เสียชีวิตนี่แหละ
ผู้เสียชีวิตคือเขาอยู่คนเดียว
ก็คือที่แคมป์คนงานเนี่ยเขาปลูกติดกันสามห้องเนี่ยนะคะ
ตัวในทรัพย์ผู้เสียชีวิตอยู่ห้องซ้ายสุดนะคะคุณผู้ชม
คนที่เห็นเหตุการณ์เขาอยู่ห้องขวาสุด
เขาเล่าให้ฟังว่าประมาณตีสามเขากำลังหลับกันอยู่
นางสาวปรางทิพย์ตื่นขึ้นมาได้กลิ่นได้กลิ่นไฟได้กลิ่นควัน

เห็นไฟกำลังลามมาห้องตรงกลางที่ไม่มีคนอยู่
ก็เลยปลุกสามีให้ออกมาดูเรียกกู้ภัย
แล้วก็เขาบอกเขาเห็นค่ะเขาเห็นในทรัพย์
นั่งอยู่หน้าบ้านใส่กางเกงในตัวเดียว
แล้วเดินเข้าไปในกองเพลิงเอง
เหมือนกับตั้งใจจะฆ่าตัวตาย
ตั้งใจจะให้ถูกไฟคลอกตาย
อันนี้เพื่อนข้างห้องเขาบอกเขาเห็นแบบนี้จริง
แล้วก็บอกว่าที่ผ่านมาก็ไม่ได้เห็นว่าในทรัพย์มีปัญหาอะไรนะคะ
บ่นให้ฟังเกี่ยวกับโรคไตแค่นั้นเลย
แต่เหมือนกับเคยพูดเป็นลางกับเพื่อนที่กินเหล้าด้วยกันว่า
เดี๋ยวจะไม่อยู่ด้วยกันแล้วนะเนี่ยค่ะ
แล้วในทรัพย์เองก็จะออกจากงาน ยี่สิบห้า มีนาคมที่จะถึงนี้แล้วด้วย
ก็เลยไม่รู้ว่าเครียดเรื่องอะไรหรือเปล่า
แล้วก็เดินเข้าไปในกองเพลิงจนแบบไฟคลอกตายอะค่ะ
ตอนที่ไฟไหม้มาถึงห้องหนูแล้วอะคือหนูก็เกือบเอาชีวิตไม่รอดอะค่ะ
เขาก็ช่วยกันฉีดน้ำอะค่ะ
แต่คุณลุงนั่งอยู่ตรงนั้นแต่หนูไม่เห็นค่ะ

นั่งอยู่เขาได้พูดอะไรบ้างไหมครับผม
ไม่ได้พูดอะไรค่ะลุงเขายืนมองไฟอย่างเดียวค่ะ
ท่าทางเขาเป็นไงยืนมองไฟ
คือใส่แค่กางเกงในตัวเดียวค่ะยืนมองมาทางนี้ค่ะ ตอนผมวิ่งออกมานะ
ไม่ใช่ตะโกนอะไรเขาไม่เห็นขอความช่วยเหลืออะไรจากพวกหนูเลยพวกหนูเกือบตาย

แกเคยเล่าอยู่ครับว่าแกเป็นโรคไตโรคอะไรอย่างนี้
แล้วแกจะออกแล้ววันที่ยี่สิบห้าเนี่ยนะแกบอกแกจะออกแล้ว
ก็เลยวันที่ยี่สิบแค่ก็เลยมาเกิดเรื่องนะครับ
ทางด้านของเจ้าหน้าที่กู้ชีพเอื้องพึ่งนายเสกสรรบุญเข็ม
ก็บอกว่าหลังได้รับแจ้งว่ามีไฟไหม้บ้านพักคนงานก็รีบเดินทางไป

ตอนที่รถดับเพลิงมาถึงยังไม่ได้ฉีดน้ำเพราะว่ากำลังลำเลียงสายฉีด
จู่ในทรัพย์เดินกระวนกระวายอยู่แถวกองเพลิงค่ะ
แล้วก็เดินไปหลังห้องพักซึ่งโอ้โหไฟกำลังลุกไหม้เยอะเลย
ก็ตะโกนเรียกในทรัพย์นะคะว่าให้ออกมาแต่ในทรัพย์ไม่สน
ก็เดินเข้าไปในกองเพลิงแล้วก็ได้ยินเสียงในทรัพย์ร้องคลวนคลาง

สุดท้ายในทรัพย์ถูกไฟคลอกเสียชีวิต
คือทางเจ้าหน้าที่กู้ชีพเอื้องพึ่งคนนี้เขาบอกว่าก็ไม่รู้นะ
ว่าในทรัพย์เข้าไปในกองเพลิงทำไม
ตั้งข้อสังเกตว่าไปหาสิ่งของสำคัญอะไรหรือเปล่า
ทางกู้ชีพเองเขาก็บอกว่าตัวเขาก็เสียใจอะ
ที่ช่วยในทรัพย์ออกมาไม่ได้ทั้งทั้งที่ตะโกนเรียกแล้ว
ตะโกนบอกแล้วว่าอย่าเดินเข้าไป
รอบบ้านแล้วก็ อยู่ก็เดินเข้ากองไฟเข้าไปอย่างเงี้ยครับพอเห็นแล้วก็ตะโกนเรียกครับตะโกนเรียกคุณลุงออกมาคุณลุงออกมาอย่างเงี้ยครับ แล้วก็รดน้ำเขาก็ฉีดฉีดน้ำไปแต่ฉีดฉีดไปแล้วก็ไม่ทันครับ
เขาว่าเขาน่าจะไปหยิบของอะไรสักอย่างหรือเปล่าครับไม่แน่ใจ
ก็ไม่รู้ไม่ได้ไม่มีใครได้พูดคุยกับลุงเขาเลยครับ
ทางครอบครัวของผู้เสียชีวิตยังอยู่ในอาการที่เสียใจมาก
พร้อมจะให้สัมภาษณ์กับทีมข่าวของเรานะคะ
แต่เราก็ได้ข้อมูลมาว่าคือในทรัพย์เนี่ยก็ไม่ได้มีปัญหาส่วนตัวอะไร
กำลังจะออกจากงานเพื่อมาเลี้ยงหลาน ซึ่งในทรัพย์เองก็ดีใจที่จะแบบได้พักผ่อนอยู่กับครอบครัว
ไม่ต้องทำงานแล้วญาติญาติบอกกำลังสร้างบ้านให้ด้วย
ก็เลยเชื่อว่าที่ในทรัพย์เดินเข้าไปในกองเพลิงไม่น่าจะใช่การฆ่าตัวตาย
น่าจะไปเก็บของสำคัญอะไรมากกว่าเพราะว่าในทรัพย์เป็นคนหวงของใช้ด้วย
ครับซึ่งเบื้องต้นทางตำรวจสพสารพีบอกว่ายังสรุปไม่ได้นะคะ
ว่าในทรัพย์ฆ่าตัวตายหรือเดินเข้าไปเอาของที่อยู่ในกองเพลิง
ก็ต้องรอสอบปากคำเพิ่มนะคะแล้วก็รอผลตรวจจากกองพิสูจน์หลักฐานด้วย
ว่าสาเหตุที่เกิดไฟไหม้เนี่ยมันเกิดจากอะไรด้วยค่ะ